คุณผู้ชมเรื่องของการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

พฤษภาคมออกแน่นอนออกแน่นอนหลังจากเลื่อนมาหลายงวดนะฮะคุณผู้ชม
ช่วงนี้เตรียมปากกากระดาษไว้ให้ดีประพาไปดูของแปลกที่สำคัญ
หมอไก่อาจารย์พอพาทินีเขาจะมาบอกด้วย
เลขศาสตร์ที่มันจะเข้าตอนนี้คืออะไรอะไปชมครับ
เขาเรียกว่าเลขตามหลักมหาทักษะพยากร
ก็จะมีเลขหกเลขเจ็ด แปด สองและก็
อ่าใช่ค่ะ อันนี้คือเราคำนวณมาแล้ว

จับคู่กันเองนะฮะหกเจ็ดแปดสองสามแล้วแต่นะครับ

ไปที่รังพึ่งป่าไปดูรังพึ่งป่าที่ลำปางนะฮะ
มันเป็นรังพึ่งป่าที่มันคล้ายกับแผนที่ประเทศไทย
ชาวบ้านเห็นแล้วแบบเอ้ยเออมันก็เหมือนนะมันก็เหมือนเหมือนกัน
ฮือฮากันมากเลยนะฮะขอโชคขอลาบกันใหญ่เลย
บอกว่าโอ้ยมันน่าจะเป็นแบบถ้าถูกขึ้นมา
มันจะบรรเทาความทุกข์ความเดือบร้อนความขัดสนกันได้
น้ำรังพึ่งหลวงเข้าไปเกาะทำรังกันอยู่
หน้ามุกของพระวิหารนะฮะที่วัดบ้านหัวฝ่าย
เลขที่ เลขสองเก้าแปด เลขที่สองเก้าแปดเลขที่ของวัดที่นี่นะฮะ
ตำบลกล้วยแพะอำเภอเมืองลำปางสร้างขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย
อัศจรรย์มากเขาบอกว่าโอ้โหมันมันเหมือนแผนที่ประเทศไทย
แล้วมันก็ไปอยู่หน้าวิหารไงนี่เห็นไหมมันเหมือนเอออะเอามาฝากเป็นน้ำจิ้ม
รังใหญ่มาก เป็นน้ำจิ้มแล้วกันย้ำอีกทีเลขที่สองเก้าแปดนะครับ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นแบบเลขของหมอไก่ไปแล้วด้วยนะ